ซึ่งจะต้องมีเจ้าหน้าที่ทั้งทหารและตำรวจ
นะครับมาคอยอารักษาความปลอดภัยตลอดเส้นทางเสด็จพระดำเนินเนี่ยนะครับ
จะต้องอยู่ในระเบียบวินัยแบบอดทนเข้มแข็งเลย
หลังจากเสร็จภารกิจในการทำกราฟิกนะคะก็ไปรอรับเสด็จนะคะ
แล้วก็เห็นพี่น้องทหารเนี่ย
นิ่งมากจริงคุณภาคภูมิแล้วก็เครื่องแบบหนา
และอากาศร้อนมาก แล้วแต่ละคนหลายชั่วโมงนะ
ประจำจุดแต่ละจุดอย่างภาพเมื่อสัก
ครู่เนี่ยมีช่างภาพถ่ายเอาไว้ได้ถ้าเรา มองไกลไกลอาจจะไม่ได้เห็นใช่ไหมฮะ
แต่เนี่ยสังเกตเห็นไหมครับว่าที่นิ้วมือของทหารนายนี้เนี่ยมีหยดเหงื่อเนี่ยหยดลงมาถึงปลายนิ้ว
ใช่ขนาดดิฉันใส่เสื้อเหลืองแบบนี้เหมือนอ่านข่าวอะ
แล้วก็ไปนั่งรอรับเสด็จเนี่ยค่ะเปียกทั้งตัวค่ะเหมือนอาบน้ำค่ะ
แล้วเครื่องแบบทหารนะคุณภาคภูมินึกดู ฮะแล้วก็มีเนี่ยครับประชาชนเนี่ยฮะพี่
พี่น้องคุณป้าคุณน้าคุณอาเห็นแบบนี้ก็เลยเอาพัดลมจิ๋วไปเป่าให้
น่ารักมากนะคะ หลายจุดก็มีการแสดงความห่วงใยกันหลายรูปแบบนะครับ
ท่านผู้ชมครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ดูแลประชาชนดี
ประชาชนก็ดูแลเจ้าหน้าที่อย่างคุณป้าท่านนี้ยื่นพัดลมจิ๋ว
เป่าลมคลายร้อนให้กับในร้อยจอปรท่านนี้ที่สวมเครื่องแบบเต็มยศ
ยืนประจำจุดรอขบวนเสด็จนี่นะฮะมีคนถ่ายภาพแล้วก็ไปโพสต์ลงโซเชียล
บอกว่าเนี่ยคือความเอื้อเฟื้อของคนไทยน้องในร้อยจอปรมายืนประจำ
จุดรอขบวนเสด็จแต่งกายเต็มยดเหงื่อไหลหยดจากปลายนิ้วทุกนิ้ว
พี่น้องก็ช่วยกันพัดพัดมือบ้างพัดลมไฟฟ้าบ้าง แฮชแท็กคนไทยน่ารักนะครับ
อ่าก็มีการแชร์ไปเยอะนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับภาพภาพนี้นะครับ
มีผู้ที่ใช้ทวิตเตอร์ชื่อพิชยาดาด้วยนะครับได้โพสต์คลิปวีดีโอ
ขณะที่ผู้ที่ไปเฝ้ารอรับเสด็จช่วยกันโบกพัดให้กับเจ้าหน้าที่ที่ยืนประจำจุดด้วย
นี่ฮะค่ะอ่าดูฮะท่านผู้ชมครับ คือเจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลเรานะค่ะ
หมวกแจกร่มแจกพัดแจกกระติกน้ำนี่ประชาชนก็ช่วยกันดูแลเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่นิ่งมากจริงจริง แต่ท่านต้องนิ่งอย่างนี้นะครับ
ท่านไม่สามารถหันมาแล้วก็ มาขอบคุณอะไรไม่ได้ใช่ใช่
ค่ะ ก็ได้มีโอกาสคุยกับพี่ทหารค่ะ
คือไปเร็วไปตั้งแต่แปดโมงเช้าก่อนที่ทหารจะปฏิบัติหน้าที่
ถามว่าพี่ร้อนไหมร้อนสิน้องแต่เป็นทหารต้องอดทนถามว่าร้อนขนาดไหน
ขณะที่ว่ากลับเข้ามาถอดรองเท้าเท้าบวม
เพราะว่ายืนแดดร้อนแดดส่องไปที่รองเท้ารองเท้าหนัง
แดดส่องเข้าไปคือเท้านี่คือพองหมดเลย
แต่ผมว่าเชื่อว่าทุกคนพร้อมทำ นะคะ
ปฏิบัติทหารของพระราชาใช่ครับนะคะ